ท่านผู้ชมครับมีอุทาหรณ์ของน้องๆหนูๆเด็กนักเรียนทั้งหลาย
บางทีก็มีภัยใกล้ตัวที่เราคาดไม่ถึง
มีน้องนักเรียนคนหนึ่งอยู่ชั้นปห้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เป็นโรงเรียนปฐมที่ตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ก็วิ่งเล่นกับเพื่อนทีนี้พกดินสอเป็นดินสอปลายแหลมเนี่ย
เหลาไว้ด้วยใส่กางเกงเอาไว้กระเป๋ากางเกง วิ่งไปวิ่งมาทีเนี้ย
โอ้โหจังหวะล้มอะ ทิ่มเข้าไปนะลึกไปเซนกว่า ใช่
สองเซนติเมตรลึกเข้าไป ปึ๊กเข้าไปเลยนะครับ
แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะแพทย์ก็ช่วยดึงอะไรออกให้แผลเผลอก็หายดีแล้ว
แต่ว่าทีนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์ที่น้องเองเขาก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับเพื่อนด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพของเด็กนักเรียนชายชั้นป ห้า โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ถูกปลายดินสอหัวแหลมเสียบคาอยู่ที่ต้นขาลึกไปในผิวหนังประมาณสองเซนติเมตร
เลือดไม่ไหลออกมานะมันคงไหลอยู่ข้างใน ดินสอมันอุดไว้ให้

เด็กนักเรียนก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดหลังจากวิ่งเล่นกับเพื่อนช่วงพักกลางวันเนี่ยนะ
มีการสลับที่นั่งกระโดดข้ามโต๊ะอะไรกัน จังหวะกำลังจะกระโดดนั่งเก้าอี้ปรากฏว่า
หัวดินสอที่เก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านขวาเนี่ยมันแทงเข้าไปที่ต้นขา
ปักเสียบคาแบบนั้นเลยนะครับ ครูเห็นเข้าก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แพทย์ก็ดึงออกให้เรียบร้อยทำแผลเรียบร้อยนะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านน้อง
เพราะว่าน้องหยุดเรียนรักษาอาการนะครับ น้องแม็กซ์อายุสิบขวบ
นักเรียนชั้นปห้าที่ถูกดินสอเสียบคาต้นขานะก็ไปกับคุณครูประจำชั้นด้วย
เยี่ยมไปเยี่ยนไปให้กำลังใจ วันนี้น้องหยุดเรียนหนึ่งวันรักษาอาการบาดเจ็บ
บ้านอยู่กลางทุ่งนาในตะบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
แม็กซ์บอกว่าอาการดีขึ้นแล้วเมื่อวานนี้คุณหมอก็ดึงดินสอออกให้แล้ว
ทำแผลฉีดยาให้ก็ยังมีเจ็บเจ็บแผลอยู่บ้างแต่ก็ดีขึ้น
คาดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนได้ตามปกติ ดินสอที่แทงต้นขาเนี่ย
เพราะว่าเขาสลับที่นั่งกับเพื่อนในห้องแล้วช่วงนั้นก็เลยแบบวิ่งเล่นกันไปมาด้วย
พอถึงโต๊ะนั่งก็รีบกระโดดนั่งที่เก้าอี้ พอกระโดดลงไปปึ๊ก ยืนขึ้นมา
ปรากฏว่าไอ้ดินสอปลายแหลมที่พกเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านขวาเนี่ย

ครูได้ยินก็มาดูแล้วรีบพาหาหมอ
เริ่มแรกก็กำลังสลับที่กับเพื่อนแล้วก็กำลังโดดแล้วก็
มันไปไม่รู้มันแทงเข้าไปไม่รู้ยังไงครับ
อืมตอนนั้นเจ็บไหม เจ็บครับ
ถ้าเพื่อนถ้าถ้าอยากเอาก็เอาดินสอใส่กระเป๋าไว้นะครับ
ถ้าน้ำมันจะโดนมันผมครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนนะคะ
เพื่อนสนิทของน้องอยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงพักเที่ยง
กำลังวิ่งเล่นกันอยู่ในห้องอะค่ะ น้องแม็กซ์วิ่งเล่นสลับโต๊ะกับ
เพื่อน น้องแม็กซ์กระโดดตีรังกา ข้ามโต๊ะบนเก้าอี้
เลยนะ ใช่ เด็กอะเนาะ แล้วก็ยืนขึ้นมายืนปุ๊บ
ร้องไห้ใหญ่เลยอะ จังหวะตีรังกาลงมามันคงปึ๊กพอดี ใช่
เพื่อนตกใจค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ทำท่าให้ดูด้วย
กระโดดอย่างเงี้ย แล้วมีดินสอในกระเป๋ากางเกงหรือเปล่าคุณ
ศักดิ์สิทธิ์ดูหรือยัง โดนอีกคนนึง เนี่ยแล้วพอน้อง
โอ้โหกระโดดแบบนี้จังหวะที่กระโดดเนี่ยดินสอมอยู่ใน
กางเกงใช่ไหมก็ปักต้นขาอย่างที่บอกว่าเลือดไม่ไหลตอน
แรกพยายามจะช่วยกันดึงออกด้วยนะ ใช่แต่น้อง อ๋อเหรอ
ร้องไห้ใหญ่เลยเพื่อนก็เลยบอกไม่กล้าเข้าใกล้เลย
วิ่งไปหาครูดีกว่าให้ครูพาน้องแม็กซ์ไปโรงพยาบาล
เขาเอาตอนแรกเขาเอาดินสอใส่เขาเหลาแหลมแล้วเขาเอาใส่
กระเป๋าข้างขวาครับแล้วพอเขาวิ่งแล้วเพื่อนคนนั้นก็แย่ง
แย่งที่นั่งโต๊ะของกันแล้ววิ่งไปทางนี้แล้วเด็กอันนี้ก็เลย
วิ่งมาทางนี้วิ่งไปวิ่งมาพอครั้งสุดท้ายภูมิเด็กชายภูมิ
เรียกมานั่งนั่งข้างแล้วเขาก็โดดข้ามตีรังกาแล้ว
เขาก็มานั่งแล้วเขาก็เสียบขึ้นเลยดินสอเสียบ
ขึ้นแล้ว ก็พาไปโรงพยาบาลเลยครับ ครับเขานั่งแบบว่า
โดดนั่งเลยครับ ตอนเราเห็นเรากลัวไหม กลัวอยู่ครับ
เพื่อนเขาก็เรียกครูมาครับ อ่าก็ดีแล้วล่ะลูกเอ้ย ค่ะ
ครูไปให้หมอดึงให้อะ ใช่เพื่อนเพื่อนบอกตอนแรกจะช่วย
กันดึงดินสอออกอะ นี่ถ้าดึงเองนะเลือดกระฉูดพุ่ง
เลยล่ะ จริงทีนี้ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะไปที่โรง
พยาบาลส่งเสริมตำบลนาฝ่ายหมอกับพยาบาลก็ล้างแผล
ฉีดยาชาใช้ครีมเปิดปากแผลแล้วก็ดึงดินสอออกมาลึก
ประมาณเกือบสองเซนอะ แล้วก็ใช้ผ้าก๊อตปิดปากแผล ครับ
เอาไว้กินยาฆ่าเชื้อป้องกันเชื้อโรคล้างแผลทุกวันจนครบ
หนึ่งสัปดาห์นะคะ ดูลักษณะแผลเสร็จปุ๊บประเมินเลยแล้วว่า
ดินสอมันไม่ได้ปักทิ่มเข้าไปในลายลายตรงมันปักทิ่ม
เข้าไปในลายขนานกับทางอ่าลำตัวซึ่งดูแล้วคืออ่า
ไม่ไม่ไม่อันตรายแล้วก็ ใช้ อาร์ทีรีนะครับอาร์ที
ตรงในการ อ่าเขาเรียกว่า อ่าเปิดปากแผลออกเพื่อที่จะอ่า
ทำให้ดินสอ สามารถ ออกมาจากบริเวณบาดแผลได้
ง่ายขึ้นนะครับหลังจากเราทำประมาณสักไม่เกินไม่
ไม่เกินสิบนาทีก็ ดินสอก็สามารถออกจากบริเวณปาก
แผลของน้องได้สำเร็จนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลย
บอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับน้องๆหนูๆคุณครู
ผู้ปกครองต้องระมัดระวังเวลาเก็บดินสอปากกาของอะไรที่มันแหลมคม
เวลาวิ่งเล่นต้องระวังนะเพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้นะคะ ได้สอบสอบถามครูประจำชั้นแล้วก็เพื่อนๆนักเรียนไม่ไม่ได้ทะเลาะกันครับเขาเขาใส่เองแล้วก็ไปไปนั่งลงยังไงก็ ไม่ทราบครับมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ อ่าก็เลยเห็นว่า มันเป็นหน้าบาดเสียวแล้วก็เป็น น่าจะเป็นอุทาหรณ์ ก็ไม่อยาก
ให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับ ลูกนักเรียนทั่วไป นะครับก็ฝาก ฝากคุณครู ผู้ดูแลหรือผู้ปกครองก็แล้วแต่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นดินสอ หรือปากกาหรือของแหลมอะไรต่างที่ใส่ในกระเป๋าเนี่ยอันตรายนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ให้แนะนำ ให้เก็บในที่ปลอดภัย นะครับไม่ไม่อยากจะให้เกิด แบบนี้อีก
น้องแม็กก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับพรุ่งนี้จะไปเรียนแล้วก็ฝากบอกเป็นอุทาหรณ์กับเพื่อนๆค่ะ
ระมัดระวังเรื่องการพกพาสิ่งของเอาไว้ในกระเป๋าทั้งหลายกระเป๋ากางเกงใกล้ตัวอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่เวลาเรานั่งเนี่ยถ้าอยู่ที่กางเกงเนี่ย
ของพวกนี้มันมันยาวแล้วมันไม่ได้งอได้ตามที่เราจะนั่งไง
บางทีจังหวะพอมันขัดกันแล้วมันก็ทิ่มปึ๊กเข้าไปเนี่ยมันก็มี
แล้วเด็กเนื้อแบบยัง นิ่มอยู่อย่างคุณภาคภูมิไม่รู้ทิ่มทะลุหรือเปล่าครับ
หนังเหนียวแล้วฮะ ไม่เข้าหรอกฮะ หนังเหนียวแล้ว เดี๋ยวพักครู่เดียวค่ะ